ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ

ชูวิทย์

พันธ์สมโพธ ชูวิทย์
ตีแสกหน้า

มาพร้อมกับข่าวสารหลากหลายประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องของเปรี้ยวมือฆ่าหันศพที่วันนี้พูดกันทั้งวัน
เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้มันกลายเป็นวาระแห่งชาติ

เมื่อวานนี้ผมก็ไปฟังการแถลงข่าวของพบตร.

บางทีก็บอกว่าตำรวจไปชู

แม้กระทั่งไอ้กระเป๋าอะไรที่เป็นหมอน
ก็เป็นกระแสขายดิบขายดี นี่

อเมริกามันฆ่าคนตายเจ็ดคน

ท่าทางเนี่ยดีคนติดใจ

คนตายเนี่ยก็น่าเห็นใจพ่อแม่เขา

ตั้งใจไม่เจตนาเดี๋ยวเรามาคุยกัน

เรานำเสนอไปนี่นะคะอยากจะให้คุณผู้ชม

จกรรมให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกัน
เรามีรางวัลแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ง่ายเลยก็คือแอดไลน์เป็นเพื่อนกันก่อน
แล้วก็ส่งความคิดเห็นคุณผู้ชมมาผ่านรายการต่างไม่

ส่งมาค่ะความเห็นไหนถูกใจทีมงานมากที่สุด
แจกวันละสองร้อยรางวัลเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์

อยากให้คุณผู้ชมส่งเข้ามาจนถึง สามสิบ มิถุนายน
เราจะประกาศรายชื่อคุณผู้ชมที่โชคดีในวันถัดไป

เดี๋ยวผมทำมาแจกเสื้อให้ท่านผู้ชมอีก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมร่วมสนุกกันง่ายก็ส่งความคิดเห็นผ่านทางไลน์มานี่แหละนะคะ
เอาบอกข่าวดีกันแล้วเริ่มเลยนะคะส่งมาได้เลยในช่วงของชุวิตตีแสกหน้า
ตีกันเรื่องของเปรี้ยวนี่แหละค่ะคุณชูวิทย์ค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนท่านผู้ชมผมจะพูดในประเด็นที่ไม่มีใครพูด
เด็กผู้หญิงสามคนใช่ไหม
หนีไปอยู่ถึงที่ท่าขี้เหล็กฝั่งพม่าตามจับกันเกือบอาทิตย์
แล้วจู่เนี่ยโผล่ขึ้นมาบอกมามอบตัว
ใครจะเชื่อไม่รู้นะแต่ผมคนหนึ่งแล้วที่ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่ามามอบตัวด้วยตัวเองเหรอคะ?
ผมไม่เชื่อและข่าวเขาบอกว่าอยู่บ้านล้าง
ผมถามหน่อยเถอะครับคุณนิวคุณลองนิวคุณลองไปอยู่ในพื้นที่อื่นที่คุณไม่คุ้นเคย

คุณจะไปบอกสองแถวบอกหาบ้านล้างให้หน่อยหาบ้านล้างให้หน่อย
ใครจะเชื่อก็เชื่อไปเถอะครับผมคนหนึ่งที่ไม่เชื่อแล้วล่ะ
คุณชูวิทย์ตั้ง ไปอยู่บ้านล้างเอาน้ำเอาไฟที่ไหน ค่ะ

นอนบ้านล้างเจ็ดแปดวันรู้ได้ไงว่าบ้านนี้บ้านล้างบ้านไหนบ้านมีคน
อันนี้สิครับเป็นปัญหาว่าพูดไม่หมดพูดไม่ครบความจริง
เอาล่ะครับท่านพบตรท่านก็พูดท่านว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
นี่ก็ไปยืนดูไปยืนท่านแถลงข่าว

ท่านก็พูดชี้แจงหันหน้ามาชี้แจง

ผู้ต้องหาสามคนเขายอมรับไหมครับ
ทำไมว่าจะต้องหั่นด้วยล่ะครับ

สาเหตุนะครับสาเหตุของการฆ่านะครับ
เขาก็บอกว่าหนึ่ง เรื่องยาเสพติด

เกี่ยวข้องที่ห้าลายครับยืนยันนะครับนะครับ
แต่แบ่งหน้าที่กันการทำหน้าที่นะครับ
คนยอมรับสารภาพตลอดข้อหาไหมครับ?

ค่ะท่านคะประชาชนอยากทราบว่าทำไมไม่ใส่กุญแจมือผู้ต้องหาคะในเมื่อเขาเป็น
ชาญฉลาดนี้

ก็ผมเชื่อว่าเขาคงไม่หลบหนีนะครับ
แล้วก็อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะครับ
แล้วเขามีความคิดที่จะมอบตัว
งั้นเขาก็หนีอยู่ตลอดเวลา ผมขอ
คุยในสิ่งที่ผมสงสัย
ค่ะ ไอ้ไม่ใส่กุญแจมือเนี่ย
ที่เขาว่ายังพอเข้าใจเป็นผู้หญิง
ใช่ไหมครับสามคนตำรวจเป็นร้อยไปใส่กุญแจมือทำไม
แต่วันนี้เขาใส่แล้วเขาไปทำแผนประกอบคำสารภาพที่จังหวัดขอนแก่น
ใส่กุญแจมงกุญแจมือเรียบร้อยแต่เมื่อวานก่อนไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่พอไปยืนยิ้มชูสองนิ้วนะครับ
พอกหน้ามาร์คหน้าไอ้คนถ่ายก็นั่งยิ้ม
จะว่ายังไงก็แล้วแต่เถอะอย่างนี้มันไม่เหมาะสม
ถูกไหมครับผมไม่ว่าอะไรล่ะครับ
ที่จะทำผ่อนคลายให้กับผู้ต้องหา
เพราะถูกจับแล้วผู้ต้องหาก็มาแล้วก็พยายามพูดให้เกิดสบายใจ
เขาจะได้สารภาพจะได้พูดอะไรเยอะ

อันนี้ไม่มีก็ถูกตำหนิไปนะครับ
วันนี้เขาเริ่มแก้ไขแล้วนะครับ
สอบแล้วบอกว่าไม่ให้ดูแลผู้ต้องหาเกินเหตุนะครับ
ถามว่าแต่งหน้ามันข้ามกันไม่ได้การแต่งหน้า

ผมจะบรรยายให้ฟังถึงแม้กระทั่งว่าเข้าไปอยู่ในคุกแล้วเป็นอย่างไรคุณนิว

แต่เรื่องบ้านล้างเนี่ยผมติดใจมาก
มันมีบ้านล้างที่ไหนและใครไปเจอบ้านล้างได้

แล้วอยู่ยังไงไปห้าหกวันโดยอยู่ในบ้านล้าง
โดยที่ไม่มีใครรู้รู้ด้วยบ้านล้างตะเวนไปบ้านนี้บ้านล้าง
คุณนิวลองไปสิครับบ้านนอกรู้ไหมไหนบ้านล้าง
เรื่องนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครพูดถึงด้วยนะคะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสัยที่สุดว่าไปอยู่บ้านล้างได้อย่างไร
มีคนช่วยผมเชื่อว่ามีนะครับ
ชูวิทย์คิดว่าเป็นใคร?
เป็นคนที่ทางการไทยสามารถสื่อสารได้
บอกเฮ้ยถ้าเกิดมึงยังปล่อยสามคนนี้ไว้นะ
เดี๋ยวกูจะปิดช่องทางช่องทางนั้นช่องทางนี้

พอไปอยู่ไปตะเวนอยู่พอโดนบีบหนักเข้า
ก็เอามาปล่อยให้ซื้อเสื้อผ้าแล้วมามอบตัว
อันนี้อาจจะฟังได้นะครับ

ท่านผู้ชมไปลองคิดดูสิครับไปอยู่บ้านล้าง

ไปบอกสองแถวไหมพอพาไปบ้านล้างหน่อย

และที่สำคัญมันบ้านเมืองบ้านเมือง
มันไม่เหมือนกันพูดภาษาคนละภาษา

เราไปอยู่บ้านนอกเนี่ยจะหาบ้านล้างเราไม่รู้เลยบ้านไหน

การที่สามผู้ต้องหาหลบหนีไป

ไปได้ด้วยตัวคนเดียวสามคนสามสาวนี้เหรอ

เพราะว่าสามคนนี้ไม่รู้

ถ้าฆ่าคนโดยไม่เจตนา

เขาตั้งข้อหาฆ่าคนโดยเจตนา

ไปเอาถุงคุมไว้
คุมไว้เสร็จไปซื้อเรื่อยซื้อถุงเอาไปฝัง

ใครจะเชื่อสารก็ท่านก็ไม่เชื่อ

แต่ว่าหลังจากเสียชีวิตแล้ว

ตามข่าวเนี่ยยายเปรี้ยวไปซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง

และไปรับขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วถุงคอบ

ถ้าไม่ซ่อนตัวก็ไม่ได้วางแผน

แต่ถามว่าตอนนี้เริ่มมีคนสอนแล้วท่านแนะเริ่มสอน

เพราะไม่เจตนาลงไปสิบห้าปี
คุณชุวิตเคยบอกว่ามันอยู่ที่เจตนา
ถ้าเราไม่เจตนาโทษอาจจะเบาลงก็ได้
คดีทางอาชญากรรมต้องดูเจตนาเป็นหลัก

เด็กคนนี้ขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จกลัวถุงครอบ

ถ้าไม่เจตนาแล้วคุณไปซื้อเรื่อยทำไมอีก
ก็สองศพเป็นสองข้างแล้วเอาโยนทิ้ง

เอาผมถามนิดนะครับท่านผู้ชมครับ

ประการแรกเนี่ยอยู่บ้านล้างมันจะไปอยู่บ้านล้างได้ยังไง

พูดภาษาเขาไม่ได้ไปหาบ้านล้างเจอด้วยเหรอ

ก็ในเมื่อตามข่าวเนี่ยบอกซ่อนตัวอยู่ตาม

พลาดพังไปเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยทำไปทำมาเนี่ยสู้กันนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไม่รู้เลยพามาที่โรงพยาบาล

คล้ายกรณีของบอยที่ชนคน
แล้วถ้าเจตนาว่าไม่ได้ตั้งใจก็ต้องพาไปช่วยต้องเอาคนเขาไปช่วย
ไปโรงพยาบาลอย่างนี้คือไม่เจตนา
แต่เอาไปซื้อเรื่อยไปซื้อถุงหั่นเป็นสองข้าง
หั่นท่อนเสร็จเอาอีกท่อนนึงไปฝังเอาฝาปิดแล้วหนีไป
มันก็หนักขึ้นนะ ถามว่าอย่างนี้เจตนาไม่เจตนาครับ
เพราะถ้าเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
สารลงประหารชีวิตครับสถานเดียวด้วยนะครับ

ค่ะมีเรื่องโทษประหารที่เราเองทางไทยรัฐ
ก็เปิดโหวตให้คุณผู้ชมโหวตกันอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
ซึ่งโหวตก็ออกมาค่อนข้างเป็นเอกฉันเลยนะคะ
ว่าคุณผู้ชมเองก็ไม่อยากให้มีการยกเลิก
โทษประหารชีวิตเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กัน
พักกันก่อนคุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องหนักพอสมควร
เดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ก็เป็นประเด็นดราม่าที่สังคมพูดถึงกันมาก
หลายคำถามที่คุณผู้ชมเองก็ตาม
ที่ชาวเน็ตเองก็ตามตั้งคำถามมา
มีหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการแต่งหน้า
ทำไมปล่อยให้ผู้ต้องหาแต่งหน้าสบายใจแบบนี้

ครับไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันบังคับไม่ได้ผมเข้าใจ
ผมจะบอกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
นี่คุณค่ะสมมุติแล้วกันนะถ้าเขาเอามาแต่งหน้าเนี่ยเฮ้ย
ห้ามห้ามแต่งหน้าอันนี้ทำไม่ได้
แต่เรื่องกุญแจมือเนี่ยถามว่าโอเคเขาเป็นผู้หญิงนะครับ
สามคนโอ้โหตำรวจเป็นร้อยอย่างนี้เข้าใจค่ะ
อนุโลมได้ อันนี้เข้าใจเข้าใจครับเพราะว่า
การอนุโลมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวผู้ต้องหา
ถ้าผู้ต้องหามีท่าที่ขัดขืน
ใช่ไหมแล้วทางกำลังตำรวจน้อยเช่นผู้ต้องหาเนี่ยจับมาเจ็ดแปดคน

ควบคุมยาก อันนี้อาจจะควบคุมยากอันนี้ผมเข้าใจตำรวจ
แต่ลักษณะของการตื่นเต้นไปถ่ายด้วยนะแล้วชูสองนิ้วยิ้ม
ทางตำรวจก็ไปนั่งถ่ายรูปอันนี้ไม่เหมาะสม

เสียคนยังไงเคยทำดีตำรวจคนนี้ท่านนี้อาจจะเคยทำดี
ไปถ่ายรูปเสียคนเสียคนเพราะอะไร
เพราะว่าคนที่เป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ร้ายคดีอุชกัน
ถามว่ารู้ตัวไม่รู้ตัวไอ้เด็กสามคนนี้คงไม่รู้ตัวว่าถึงวันตาย
ผมบอกได้เลยครับสั้นง่ายอย่างนี้ว่าไม่รู้ตัวตาย
ที่ผมสงสัยสงสัยแล้วที่ผมพูดผมจำเป็นต้องพูดฮะ
แล้วท่านในตำรวจชั้นผู้ใหญ่พูดเนี่ยนะ
ชี้แจงมาในการแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ผมสงสัยคือไปอยู่บ้านล้าง

ผมยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องประหลาดที่สุดที่ผมเคยได้ยิน

ไม่ไปถามท่านหรอกครับเพราะว่าท่านก็ต้องบอกว่าอยู่ในสำนวนไปสอบสวนนะครับคดีเนี่ยเด็กยอมรับสามคนเนี่ยบอกว่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำไง

ท่านผู้ชมครับ กรณีที่ไม่เจตนาเนี่ยต้องพาไปโรงพยาบาล ถูกไหมล่ะครับ ต้องไปไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปบอกว่าเมื่อกี้ทะเลาะกันในรถ แล้วก็ไม่ได้เจตนาหรอกครับเนี่ยบังเอิญว่าทำไปทำมาทะเลาะกัน แล้วก็เสียชีวิต อันนี้วัดกันจุดแรก
ไม่รู้ตายหรือยังเนี่ยตัวยังเย็นอยู่อุ่นอยู่นะครับ

อันนี้ไม่เจตนาอันนี้แน่นอน
คุณชุวิตถ้ามันมีปัจจัยเรื่องความแค้นมาเกี่ยวด้วย
ความไม่เจตนามันจะลดลงไหมคะ?
สังเกตไหมครับยายเปรี้ยวนี่หลังเริ่มพูดแล้วว่า
ไม่ได้เจตนาทำร้ายเขาตายนะครับ
นี่ถ้าไม่เจอก็ไม่ตายอ้าวแล้วเห็นไหม
เริ่มพูดแล้วเพราะไอ้ตรงนี้เป็นวิธีการต่อสู้นะครับ
ในศาลแน่นอนครับต้องสู้ภาคเศษก็คือสู้ว่าไม่เจตนา
ถ้าไม่เจตนาเนี่ยโทษจะเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณนิว
หรือยี่สิบปีค่ะจากประหารชีวิตจากประหารไม่ครับ
ถ้าเกิดไม่เจตนาเนี่ยโทษจะลงมาเหลือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
คือฆ่าคนตายก็ไม่เจตนาและถ้ารับสารภาพ
เหลือครึ่งหนึ่งฮะเจ็ดแปดถึงสิบปี
ถามว่าลักษณะอย่างนี้คือไม่เจตนาแต่กลับกันครับ
มีการเจตนาเจตนาอย่างไรก็ซ่อนตัวไว้
ไม่ให้เขาเห็นว่าอยู่ในรถถูกไหมครับก็แสดงว่าวางแผนหนึ่งแล้วล่ะนะครับ
ทำไปทำมาไม่พอฮะไปซื้อเลื่อยไปซื้อถุง

แล้วเอาไปแยกฝังโดนอำพลางปิดบังคดี

ถูกไหมถูกไหมชักชักจะอ่าฟังแล้วนะครับ
ทีนี้คนเนี่ยถ้าผมพูดกลับอีกนิดนึงนะ
คนไม่รู้เรื่องเนี่ยหนีไปท่าขี้เหล็ก
ถามเถอะครับรู้เรื่องเหรอท่าขี้เหล็กเป็นยังไง
เขาไปบ่อยเขาบอกว่าเขาไปทำงานที่นั่น
ไปทำงานก็อยู่ในที่ทำงานนะครับ
คุณต่างชาติต่างภาษาคุณรู้ไหมว่าตรงไหนเป็น
พื้นที่ตรงไหนตรงไหนเป็นบ้านล้าง
นอนอยู่เจ็ดวันแปดวันเนี่ยโดยที่ไม่รู้จักไม่รู้เรื่องใคร
นั่งอย่างที่ผมบอกนั่งสองแถวแล้วบอกสองแถวไปหาบ้านล้าง

ทีนี้เอาล่ะเมื่อผมพูดในประเด็นที่สงสัยทั้งหลายเนี่ย
แล้วผมจะพูดให้ฟังว่าเพราะอะไรครับ
ในกรณีนี้ถึงผมถึงเรียกว่าเจตนา

ในมาตราสองแปดแปดเนี่ยเขาระบุไว้นะฮะชัดเจนนะฮะ
ว่าเป็นการฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ที่หนักคือสองแปดเก้าที่ผมเคยพูดอยู่หลายครั้งนะฮะ

ครับ กรณีไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ตั้มไอโฟนที่แทงเนี่ยที่ศาลลงประหารเนี่ย คือวงเล็บ อะไรบ้าง ค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเอาประโยชน์นะครับ

คือประหารชีวิตสถานเดียวถ้าเข้าเจ็ดข้อหา

ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน ตรงนี้แหละครับที่บอกว่าฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ อืมก็คือ
ก่อนเจตนาจะแสดงว่าไตรตรองไว้ก่อนแสดงยังไงก็ต้องดูแล้วครับ
ว่าพฤติกรรมเป็นยังไงในตอนที่ฆ่าเขา
ถูกไหมครับถ้าคุณไม่ไตรตรอง

แล้วคุณก็ไปแจ้งทางเจ้าหน้าที่ไปแจ้งโรงพยาบาลว่า

แต่ไตรตรองไว้ก่อนยังไงเฮ้ยตายเว้ย

กูเอาไปหั่นกูเอาไปแยกกูเอาไปเก็บ

ถูกไหมครับเอามือถือไปขายอีก
ถามว่าอย่างนี้มันประหลาดไหม

เด็กสามคนนี้มันคงไม่มีความคิด
อะไรมากมายหรอก ตอนนั้นอาจจะมืดแปดด้านอยู่

นะครับคนหนึ่งก็รับของแล้วก็เอาไปขายอีกสามคน

ไม่คิดมากไม่รู้จะทำยังไง

สุดนะคนไม่รู้ คนไม่รู้ฮะ
คุกผู้หญิงนี่ลำบากสุดอยู่เป็นเล้าหมู

ครับพัดลมตัวเดียวกลิ่นเนื้อกลิ่นตัวกลิ่นไอกลิ่นตดกลิ่นเสียงกลนเสียงคนเป็นทีบี
นะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยมาร์คหน้าเข้าไปเลยนะครับมาร์คให้เต็มที่เลย
อันนั้นก็คำว่าไม่ได้อยากจะสวยข้างในสวยได้ฮะ

ของพวกนี้ใครจะไปห้ามล่ะผมก็บอกแล้วมันไม่มีใครห้ามได้
แต่คุกผู้หญิงเป็นคุกที่ทรมาน

คุณนิวครับคุกผู้ชายนี่เขาแยก

คดียาไปทันสถานนะครับหญิงกลางนะครับ

ทุกคดีคดีปีสองปีห้าปีประหารเอามารวมกันหมด
เพราะเขาไม่ได้มาคุกผู้หญิงเยอะแยะไม่ได้มีผู้หญิงทำความผิดเยอะ

ดังนั้นเมื่อเข้าไปในคุกเนี่ยดูเลยครับ
ตื่นก็ตื่นเร็วครับตีสี่ครึ่งต้องตื่นแล้วครับ ตีสี่ครึ่งตื่นแล้วครับ กินข้าวทุกครั้งต้องสวดมนต์ครับเขาเรียก ยานข้าว นะครับต้องสวดมนต์ทุกครั้งนะครับมีงานให้ต้องทำตลอด นะครับ อ้าว ค่ะ ค่ะ อืม
ทำไปแล้วก็ถึงเวลาสามสี่โมงก็ขึ้นเรือนนอน

ไม่ได้กินอะไรมากกว่านั้นเพราะเขาไม่อยากจะให้เอาอะไรขึ้นไปเรือนนอนที่สกปรกเลอะเทอะ
อันนี้เป็นระเบียบของกรมราชธรรมอยู่แล้ว

ชีวิตเปลี่ยนไปทันทีหลังจากเรื่องนี้สงบ
วันนี้ไปทำแผนมาใช่ไหม ใส่กุญจงกุญแจมือเรียบร้อย ใช่ค่ะ
นะครับพอไปถึงก็ยังไงล่ะคนที่เสียชีวิตอะ
ไปอยู่ไหนนะครับเงียบคือผมดูและข่าวเรื่องนี้นะครับ
มันเป็นข่าวดราม่ามันกลายเป็นวาระแห่งชาติ คนก็พูดถึงเยอะ
ใครก็พูดถึงเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวนี้มันสื่อสารทางโซเชียลนะครับ
เดี๋ยวลงข่าวเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้คือทั้งสามคนก็ไปตะเวนทำงาน
ไต้หวันไปซิงคโปร์กลับมามีเงินมีทองก็ไปเช่ารถขับ
สิ่งหนึ่งที่เขาเห็นสภาพที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่าพฤติกรรมแบบนี้
เป็นพฤติกรรมของสังคมในไทยในปัจจุบันคือไปทำงานแล้วหาเงินได้
แล้วก็ส่งไปให้ครอบครัวปลูกบ้านค่ะคุณนิวคงไม่ทราบฮะ
บางที่เนี่ยผมเคยไปดูมาตกใจฮะ เข้าไปในหมู่บ้านนี้ ทำไมคะ
บ้านสองชั้นทั้งนั้นถามว่าเอาเงินที่ไหนปลูก
ลูกสาวไปทำงานต่างประเทศคือผมไม่ได้เหมาหมดนะครับ
แต่คนไปเนี่ยสิงคโปร์ไต้หวันมาเล
ฮ่องกงเนี่ยบางทีเข้าไม่ได้เดี๋ยวนี้เข้าไม่ได้ครับ
เพราะว่าเข้าไปแล้วเขารู้ว่าสาวแล้วมาถึงเขาไม่ให้เข้าเลย
เขาก็อาจจะเดาได้ว่ามาทำอะไร ครับเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานเนี่ย
ผมก็เข้าใจอยู่ว่าทั้งสามคนเนี่ยไปทำงานอะไรเราไม่พูดกันนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นงานบริสุจริตนะครับผมผมไม่ได้ว่านะครับ
แต่ที่สำคัญคือเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วครับว่า
ไปทำไปกลับมาแล้วทำอะไรก็ไปเจอยายยายแอ๋มนะครับ
มีหนี้เก่าค้างกันอยู่นะครับดูและพฤติกรรมเนี่ย
อย่างที่ท่านพบตรว่าคือไม่สลับซับซ้อนนะครับ
สลับซับซ้อนก็เป็นข้อหาเรื่องทะเลาะกันเบาะแว้งกันนะครับ
แต่เนื่องจากว่ามีการตีข่าวดราม่านะครับโอ้โหเห็นดูป่ะ
ห่มมาร์คหน้านะครับเอ่อในเฟซบุ๊กมีทั้งการอ่า
โซเชียลกันนะหลากหลายแสดงถึงอะไร
หนึ่งการใช้โซเชียล สองการใช้ความรุนแรง ค่ะ
สามมีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะสี่ การใช้ชีวิต
เป็นการใช้ชีวิตที่แบบดูหรูหลานะคือของพวกนี้
เราเข้าใจครับว่าอะไรว่าถ่ายภาพไปอย่างนั้นเอง
เพื่อให้เห็นว่าเออชีวิตดูหรูหลานะแต่ทั้งที่จริงเนี่ย
มันไม่ได้หรูหลาแบบนั้น คือคนบางคนก็อาจจะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็พยายามแสวงหาทุกวิถีทางถูกไหมคะ
ก็เหมือนเอามาจุนเจือชดเชยสิ่งที่เราไม่เคยมี ถูกต้องครับอันนี้ไม่ได้ผิด
แต่สิ่งที่กลายเป็นเรื่องประหลาดมากกว่านั้นก็คือ คุณนิวไม่เคย เห็นเลยว่าคนตายเขาเป็นยังไง
ปรากฏว่าเราไปดูชีวิตคนที่เป็นคนฆ่าทั้งสามคนนะครับแล้วก็ผมก็ดูแล้วก็แหมไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ภาพในโซเชียลนี่มันเหลือเกินนะ
มันดูตัวจริงกับดูในภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะมันคนละคนกันเลยนะครับ
ส่วนคนตายคนเสียชีวิต หายไปเลย เงียบข่าวไปเลยกลายเป็นการทำข่าวของทั้งสามคนนี้นะครับ
คนตายโดยไตร่ตรองแต่สองแปดเก้าอะสองแปดแปดฆ่าคนตายโดยเจตนาสองแปดเก้านี่โดยไตร่ตรองถ้า เข้าสองแปดเก้าเมื่อไหร่เนี่ยประหารชีวิตอย่างเดียวครับ ค่ะ

ผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้มีพฤติการเข้าข่ายมาตราสองมาตรานี้
แต่ก็ต้องรอดูนะคะยังไม่มีการตัดสิน

ก็อย่างที่อย่างที่บอกล่ะครับชักรู้เรื่อง
ชักรู้เรื่องฮะหมายความว่ามีคงมีธนะเริ่มแนะนำแล้ว

ให้สู้ว่าไม่เจตนานี่ถ้าไม่เจอก็ไม่ตาย
เห็นไหมแล้วไม่เจอก็ไม่ตายเนี่ยไม่ได้เจตนาทำ
คือคำว่าเจตนาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเจตนาหรือเปล่า
เมื่อเขาตายในระหว่างนั้นไม่มีใครคนตายพูดไม่ได้หรอกครับ

แต่เจตนาของคนทำทำแล้วซ่อนเล้นอำพลางและปิดบัง

อย่างที่ผมบอกถ้าไม่เจตนาต้องพาไปโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นสามผู้ต้องหาต้องต่อสู้ให้ได้
บอกถึงเจตนาของตัวเองให้ได้ว่าไม่เจตนาฆ่าจริง
เพราะพยานหลักฐานค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควร
ผมก็ไม่อยากจะไปบอกเลยครับว่าอย่างที่บอกแล้วครับ

มาอีกทีต้องมีสี่สิบครับ

นั่นก็ประหารไอ้ผู้พันต่อเต่า
พอมีอภัยโทษลดเหลือห้าสิบปี
ปีคือเขามีตัวเลขนะครับ
ประหารชีวิตลดเหลือตลอดชีวิตตลอดชีวิตลดเหลือห้าสิบปี

ในสาม หนึ่งในสามลดไปลดมาติดมาสิบสามปีกว่าออกฮะ
แต่ตรง นี้เท่านั้นแหละ ครับที่ผมอยากจะบอกว่า ก็เป็น ไปได้
ไตรตรองหรือเปล่าตัวนี้ต้องตรงนี้
ก็อาจจะสู้ได้ครับว่าไม่เจตนาไม่ไตรตรอง
เป็นการบังเอิญเจอกันนะครับแล้วก็ทำร้ายกัน
นะครับแล้วก็พอดีไปเสียชีวิต

ตรงที่ไปอำพลางซ่อนเล่นหั่นศพ

ถ้าสู้ว่าไม่เจตนานะครับ

ยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันอยู่นะ

ผลการตัดสินคดีนี้จะเป็นยังไง

พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ